คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพ่อกับลูก
จากการเสพยาเมายากินเหล้า
คือมีพฤติกรรมแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ช่วงวัยรุ่น

เพราะว่ากลายเป็นว่าก็ยังไปเสพยาในวัดด้วยซ้ำ
ทีนี้จนล่าสุดมันนำมาซึ่งการฆ่าพ่อตัวเองจนตาย
แล้วพ่อลูกคู่นี้เขาให้ข้อมูลกันมานะคะชาวบ้าน
บอกว่าตัวพ่อถูกลูกชายทำร้ายอยู่ตลอดเวลา
จนกระทั่งเหตุการณ์เกิดเมื่อคืนนี้ค่ะ
ที่บ้านหนองกรุงพัฒนาตำบลโพชัยอำเภอเมืองหนองบัวลำพู
เจ้าหน้าที่เนี่ยไปถึงไปตรวจสอบเพราะมีคนแจ้ง

ไปถึงตรงบริเวณนี้ตรงห้องนอน
เจอกับศพของในอาร์ตอายุสี่สิบหกปี

ท้ายทอยนี่มีรอยถูกทุบด้วยของแข็งนะคะ
แล้วก็ที่พื้นยังเจอกับฟันปลอมของคนตายตกอยู่
ผู้ก่อเหตุไม่ได้ไปไหนค่ะอยู่นอกบ้าน
ก็คือนายอมรินฝันระหันนามสกุลเดียวกันเลยคือในตาย
เป็นลูกชายของคนตายอายุ ยี่สิบสี่ ปีคนขวามือที่ชูสองนิ้วนะคุณผู้ชม
แต่ศพคนเป็นพ่อเนี่ยนอนอยู่ตรงซ้ายมือนั่นนะคะ
ในต่ายค่ะยืนตะโกนเอะอะโวยวายแล้วเขาประกาศว่าอะไรไปฟังค่ะ
กูขอบวชหน้าไฟให้พ่อกูย่ากูขาพ่อกูตาย พ่อกูขากูก้อนเนาะไม่รู้ของป้องกันตัวเนาะ ว่ากูซัวบ้านกูซัวแมงซัวเบิ้งแมงนี่ย่อมออกข้าวที่คุกก็แพ้ ได้อย่างนั้น กูขอบวชหน้าไฟให้พ่อ กู ย่ากูขาพ่อกู ตายเขาก็ประกาศว่า เขานั่นแหละค่ะ เป็น คนฆ่าพ่อเขา
ยังบอกด้วยเดี๋ยวจะขอบวชหน้าไฟให้พ่อกูเพราะกูฆ่าพ่อกูตายค่ะ
บอกป้องกันตัวคือลักษณะเหมือนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องอะคุณคิง
คุณวิมลวันค่ะธรรมพักดีผู้สื่อข่าวของเรานี่แหละก็ไปที่จุดเกิดเหตุ
ตอนนั้นที่ไปเนี่ยเห็นญาติญาติเนี่ยของคนตายกำลังทำความสะอาดรอยเลือดนะคะของนายอาร์ตคนเป็นพ่อ
ทีนี้พอสอบถามได้ความมาแบบนี้จากญาติว่า
ญาติบอกว่าในตายคนก่อเหตุลูกชายอะโอ้ยเกเรตั้งแต่เด็กเถอะคุณนักข่าว
เสพยาบ้างแต่วัยรุ่นจริงพ่อเขาเองก็เคยพาไปบวชนะ
พาเพื่อนเสพยาในวัดไปอีก

ในตายเนี่ยเคยโมโหมากถึงขั้นไปตัดเสียงพระเลยนะคะ

หลังศึกมาก็เสพยาบ้าเสพกัญชากินเหล้าเนี่ยจนหลอนเลยนะคะ

และชอบที่จะมาขอเงินพ่อไปซื้อยา

โมโหทำร้ายพ่อท่าเดียว
เมื่อวานนี้ญาติบอกว่าเห็นชาวบ้านเนี่ยเห็นในอาร์ต
แอบลูกชายอยู่แอบแอบหลบซ่อนแล้วบ่นว่า
ก็คงจะตายเพราะลูกคนนี้เร็วนี้แหละ
จากนั้นไม่มีใครเห็นในอาร์ตอีกเลยค่ะคนเป็นพ่อ
คุณผู้ชมจนช่วงค่ำ ในต่ายเนี่ยอยู่ดีๆเขาก็เดินไปขอยืมรถมอเตอร์ไซค์ของเพื่อนบ้าน
แล้วไปบอกเพื่อนบ้านแบบนี้บอกเดี๋ยวจะไปบอกย่าบอกย่าให้มาเก็บศพพ่อนะ
ชาวบ้านก็คิดว่าคงพูดไปอย่างนั้นเองเพราะก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอยู่แล้ว
คิดว่าในตายคงจะเมาแล้วก็พูดเพ้อเจอร์
ตายก็เลยตัดสินใจเดินเท้าไปหาย่าอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ห่างจากจุดที่เป็นที่ห้องพักบ้านพักของระหว่างตัวเขากับพ่อเนี่ยประมาณสัก หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร
แล้วไปบอกย่าบอกตอนนี้ไอ้อาร์ตมันตายแล้วนะอาร์ตนี่คือพ่อแต่เรียกไอ้อาร์ตนะคะ
ผีปอบเข้าสิง ตอนแรกผีจะกินตาย แต่ตายสู้มันได้นะ ผีเลยไปกินไอ้อาร์ตแทนนะย่า
โอ้ตายย่าได้ยินดังนั้นย่าคิดได้ทันทีเลยว่าโอ้ตายมันต้องฆ่าพ่อตัวเองแล้วจริงๆแน่ๆเลยให้ญาติขี่รถไปดู
สงสารลูกแม่อยากให้มันตายไปเลย
อยากให้ตำรวจเอามันตลอดชีวิตเลย

ไม่อยากให้มันออกมาบ้านไม่อยากเห็นหน้ามัน

รับมันบ่ได้รับมันเป็นหลานบ่ได้

แม่นี่แหละสิเป็นคนฆ่ามันเอง
ฆ่ามันแทนลูกชายเลย
เห็นใจย่าของคนก่อเหตุนะคุณคิง
คือสูญเสียลูกชาย
แล้ว คน ที่ฆ่าลูกชาย ตัวเองคือหลาน แท้ๆของตัวเอง อีก พ่อ ตายแล้วปอบยายไข่กิน ที่แรก สิมากิน
ญาติของคนตายค่ะก็คือญาติของในอาร์ตชื่อนางติ้ม
คุณติ้มเนี่ยบอกแบบนี้บอกว่าอู๋อาร์ตรักลูกมาก
ไม่เห็นจะเคยด่าไม่เห็นจะเคยตี
ให้ลุงทำร้ายอยู่ได้ฝ่ายเดียว
บ้านหลังที่ไปก่อเหตุกันเนี่ย
หนูพัฒน์เป็นแม่เนี่ยนะคะเขาบอกของคนตายก็คือแม่ของอาร์ตนี่แหละ

อยากให้อาร์ตได้มีที่อยู่อาศัยกับลูก
สุดท้ายกลายเป็นต้องมาตายคาบ้านแบบนี้ เกิดมา

มันเห็นตัวมันใส่กรรมทั่วไปเลยบางที โอ้ญาติพี่น้องเสียใจกันหมดเลยนะคะที่เกิด

เขามีการให้ภาพวงจรปิดกับทีมข่าวด้วย
บ่ายวันเกิดเหตุเลยนะคุณนักข่าว อาร์ตอะคนตายถูกลูกโอ้ตีแล้วก็หนีมาอยู่ที่บ้าน
บ่นให้ฟังว่าอยากจะตาย นะทีนี้เห็นต่ายเนี่ยลูกชายก็เดินมาตาม
พอมาตามเสร็จก็เห็นมาขอเงินซื้อยาคุณผู้ชมดูภาพนะคะเมื่อกี้
พอมาขอเงินซื้อยาเสร็จอาร์ตไม่มีให้พ่อมันไม่มีให้ก็เลยเดินกลับบ้านไปพร้อมกัน
ตอนนั้นเนี่ยตอนบ่ายนะ นี่นี่เดินมาเห็นไหมคะแล้วก็เดินกลับ
แล้วเดินกลับออกไปพร้อมกัน คุณผู้ชมทีนี้ทางด้านของป้าละไมบอก
จนสองทุ่มนั่นแหละตายอะเดินมาแล้วจะไปยืมรถนางหนูพัดนะ
แล้วจะยืมรถของเขานั่นแหละไปหาย่าแล้วบอกว่าเนี่ยไอ้อาร์ตอะ
มันตายแล้วอยู่ในบ้านพูดเหมือนกับที่เขาไปบอกย่าเลยว่าถูกผีปอบกิน
และยังตอบต่อด้วยบอกว่าถ้าไม่เชื่อก็ตามใจถือว่าบอกแล้วนะ
นี่เขาพูดแบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นตอนที่มายืมรถใช่ไหมคะ อ๋อ อืม
เนี่ยตอนที่มายืมรถป้านั่นแหละแต่ตอนนั้นน่ะป้าละมัยบอกไม่เชื่อ
เลยตัดสินใจส่งข้อความไปหาญาติอีกคนบอกเฮ้ยตายมันบอกมันฆ่าพ่อนะ
เลือดมันอะอยู่ที่ตัวมันด้วยนะแต่ก็ยังไม่ได้มีใครเชื่อเท่าไหร่ค่ะ
เพราะเห็นบ้านเขายังปิดสนิทไม่ได้มีความเคลื่อนไหวอะไรใด
แถมยังคุยกันติดตลกเขาคุยกันแบบติดตลกนะว่าอ้าวถ้าเกิดว่าพ่อมันตายจริงๆแล้วก็ถือว่าหมดเวรหมดกรรม
ทีมข่าวได้ภาพวงจรปิดด้วยนะคะคุณผู้ชมที่บ้านของย่าค่ะ
ก็คือบ้านย่าคนก่อเหตุนั่นแหละตอนสองทุ่มสามสิบแปดคุณผู้ชมดูนะ
เวลาในกล้องเนี่ยมันก็จะเร็วไปประมาณสักสิบสามนาทีค่ะ
เห็นตายแล้วมาที่บ้านจริงๆที่บอกว่าเดินเท้ามาจำได้ไหมสักประมาณกิโลกว่าๆจากบ้านที่เกิดเหตุ
แล้วก็เดินมาบอกย่าบอกเนี่ยอาร์ตอะก็คือพ่อถูกผีปอบสิงตายแล้วย่ารีบมาจัดงานศพให้พ่อนะ
เดี๋ยวตายจะไปบวชให้พ่อก่อนแล้วค่อยไปมอบตัวกับตำรวจแล้วเขาก็เดินออกจากบ้านไปค่ะ
ป้าละมัยยอมรับบอกทีแรกไม่เชื่อเพราะต่ายเอาจริงๆ ก็ทำร้าย พ่อเป็น ประจำ เห็นไฟแวบๆตรงข้างต้นมะม่ว
พอญาติโทรเรียกตำรวจในอาร์ตคนเป็นพ่อก็ไม่พอใจบอกไม่ให้ยุ่ง
ด้วยความรักลูกนั่นแหละแล้วก็อ้างว่าดูแลลูกได้จนสุดท้ายถูกลูกฆ่าตายจนได้
ทีมข่าวเลยได้ข้อมูลจากญาติอีกฝั่งหนึ่งอีกนะคะว่าเชื่อแบบนี้นะคะว่าที่ต่ายฆ่าพ่อเพราะคงอยากจะเอาสมบัติ
เอาแล้วสมบัติมีอะไรบ้างมีบ้านมีรถมีที่ดิน ทีนี้ญาติเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาแบบนี้
บอกตอนคนเป็นพ่อที่ในอาร์ตที่ตายเนี่ยตอนหนุ่มๆนะเคยทำร้ายร่างกายแม่ตัวเองเหมือนกัน
แม่ของอาร์ตคนตายก็คือย่าของตายถูกไหมคุณคิง
เขาบอกว่าหนูพัฒน์เนี่ย เป็นแม่ของอาร์ตก็ถูกทำร้ายจากนายอาร์ตเป็นประจำไม่เคยโกรธหรือเอาความ
แล้วเขาก็เลยเชื่อกันว่านี่น่าจะเป็นเวรกรรมตามสนองอาร์ตหรือเปล่า
ทีมข่าวเรามีการโทรศัพท์พูดคุยกับในหมิงนะคะเป็นเพื่อนข้างบ้านก็อยู่ข้างๆบ้านของคนตายนี่แหละค่ะ
เขาเล่าให้ข้อมูลแบบนี้บอกในตายลูกชายเนี่ยกับในอาร์ตคนเป็นพ่อทะเลาะกันทุกวันนั่นแหละ
ตายก็ชอบจะใช้สากใช้สากเลยนะใช้ค้อนหรือถังตีพ่อตัวเองเป็นประจำ
ถึงขั้นที่ในอาร์ตเนี่ยต้องหนีออกไปจากบ้านหลายต่อหลายครั้ง
แต่พ่อมักจะไปบอกกับชาวบ้านว่ารถล้ม ความรักลูกนะคุณคิงคะอะ
ที่ผ่านมาค่ะในอาร์ตคนเป็นพ่อมักจะเอาของที่เป็นอาวุธมักจะเอาไปซ่อนไว้จนหมดเพื่อไม่ให้ลูกได้ไปหยิบมาทำร้ายตัวเอง
แต่เมื่อวานนี้เขาบอกว่าอาร์ตเนี่ยคนเป็นพ่อเอาจอบออกมาวางแล้วก็ดันเดินไปร้านค้า
จนกระทั่งช่วงบ่ายบ่ายสองบ่ายสามโมงเย็นค่ะ
เขาบอกแบบนี้ว่าเห็นในต่ายไปตามอาร์ตกลับมานอนก็ตามภาพกล้องวงจรปิดที่บอกว่าไปร้านขายของชำนั่นแหละ
สภาพในอาร์ตตอนนั้นคือเมาสุดทั้งคู่มีปากเสียงกันอีกเหมือนเดิมทั้งพ่อและลูกตรงหน้าบ้าน
ก่อนที่ในตายลูกชายจะตีพ่อจนล้มลงแล้วผลักพ่อให้เข้าบ้านไป
จังหวะที่พ่อเขาล้มลงเนี่ยแล้วก็กำลังจะเดินเข้าบ้านถูกตายเอาจอบนั่นแหละตีฟาดเข้าไปจากด้านหลังค่ะ
แล้วคาดว่าพอเข้าไปถึงในบ้านแล้วในต่ายลูกชายคงจะใช้ค้อนตีพ่ออีกหลายต่อหลายครั้งค่ะ
ทีนี้นะคะคุณผู้ชมทีมข่าวของเราก็เลยอยากไปตามความคืบหน้าทางคดีเรื่องนี้ว่าตกลงยังไง
ไปที่สภ.เมืองหนองบัวลำพูค่ะสอบถามเจ้าที่ตำรวจ
ตอนไปเนี่ยเชื่อไหมว่าทีมข่าวของเรายังได้ยินเสียงในตายลูกชาย
เขานั่งคุยพูดอยู่คนเดียวนะคุณผู้ชมค่ะ
เสียงนี่ดังออกมาถึงข้างนอกเลยนะ
ตำรวจบอกทั้งวันในตายมีอาการหลอนยา
สอบปากคำอะไรไม่ได้เลย
ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาณเวลานี้
และเดี๋ยวจะมีการฝากขังในวันจันทร์ค่ะ